อากาศหนาวอากาศเย็นบ้านเราทำให้คุณผู้ชมรายงานกันเข้ามานะ
มีทั้งสิบกว่าองศาแล้วก็มีทั้งเลขตัวเดียวก็มีในบางพื้นที่
ลมก็แรงดังนั้นถามคุณคุปตนัน
คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องการถามว่า
หนาวแบบนี้ไปอีกนานไหมในกรุงเทพ
ถ้าเกิดหนาวเหมือนวันนี้เลยเนี่ยนะครับยังมีโอกาสพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดอากาศเย็นเหมือนช่วงวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็จะมีโอกาสไปถึงช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสอง
ก็ยังมีโอกาสอยู่วันนี้ตลอดอาทิตย์นี้ตลอดทั้งอาทิตย์
ก็ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอยู่

ต้องนะครับส่วนพื้นที่อื่นนะครับพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็คาดการณ์ว่าจะได้หนาวยาวนะครับต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้มีปัจจัยหลายอย่างมาดึงลมหนาวให้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
หนาวที่เข้ามาครั้งนี้อย่างที่เราได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้
ว่าเป็นลมหนาวที่แรงที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว

ที่จะมาส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
สถานการณ์ฝนสถานการณ์ลมหนาวรวมไปถึงแสงแดด
ที่มีบทบาทมากขึ้นนะครับในเมืองไทยของเราด้วย

ถ้าหากใครก็ตามแต่มองไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ

เมฆหมอกก็จะเยอะมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ตามยอดเขาต่าง

เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูง
เอาอากาศที่อยู่บริเวณด้านบนท้องฟ้าดันลงมา
จึงทำให้ตอนนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง
จะสังเกตว่าถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นในตอนเช้า
แต่ว่าถ้าหากใครไปตากแดดในตอนบ่าย
ก็จะรู้สึกว่าแดดค่อนข้างแรงทีเดียว
เข้าบ้านอาจจะมีปัญหาเรื่องผิวได้
ใครที่จะไปตากแดดก็ต้องระวังหน่อย
ที่สำคัญครับลมหนาวที่มาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เป็นผลมาจากการเหนียวนำของพายุหนึ่งลูก
ซึ่งพายุลูกนี้ก็ได้มีการพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
มาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

มาดันไม่ให้พายุลูกนี้มีการเคลื่อนตัวไปไหนมาไหนมากนัก
จึงไปก่อตัวแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งตอนนี้เองครับลมหนาวจากพายุลูกนี้
ก็คาดการณ์ว่าวันสองวันนี้จะลงมาแรงที่สุด
ก็คือลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานต่อไป
บริเวณพื้นที่ตอนกลางแล้วก็ขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ก็จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง
ส่วนนี้ครับพายุตอนนี้กำลังมีการเคลื่อนตัว
มาทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
จากแรงดันของลมหนาวที่เข้ามาในรอบนี้
จะส่งผลอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟิกกราฟิกนี้
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ทั้งลมหนาว
ก็คือสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
สังเกตว่าตอนนี้มีการแผลลงมาถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ

ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นสีชมพูสีส้มนี่คือพายุ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของไทยครับ
โดยคาดการณ์ว่าช่วงที่จะเข้ามามีบทบาทเยอะที่สุด
ก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ต่อเนื่องไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม
หลังจากนั้นก็จะหายไปครับ

ก็จะไปดึงอารมณ์หนาวอีกหนึ่งระลอกครับ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงวันคริสต์มัสครับจะพบว่า
จะมีลักษณะของสีน้ำเงินปรากฏอีกแล้วนะครับ
ซึ่งหลังจากวันคริสต์มัสก็คือ ยี่สิบหก
สีน้ำเงินก็จะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเป็นระยะนะครับ
ทีนี้ในช่วงสิ้นปีครับน่าจับตามองมีพายุอีกหนึ่งลูก
มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถก่อตัวขึ้น
บริเวณจุดเดิมกับพายุลูกที่แล้ว
ที่ทำให้มีการเหนียวนำเอาลมหนาวมาปกคลุม

ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะสามารถกลายเป็นพายุที่มีกำลังแรงได้หรือไม่
ถ้าหากกลายเป็นพายุที่มีกำลังแรงได้
ปีใหม่ปีนี้ครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

รวมถึงใต้ตอนบนก็จะมีโอกาสได้
สัมผัสกับลมหนาวแรงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็คงต้องระวัง
เพราะว่าในช่วงที่มีลมหนาวแรงแบบนี้

ก็จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป